ลายกูดันคือลักษณะของลายไทยที่ประกอบโครงสร้างให้เห็นเด่นชัดในงานจิตรกรรม
ประดับลายที่มีลักษณะเป็นตาข่ายมองรอบด้านอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด
โดยการนำลายมาประกอบกันอย่างกูดันดอกลอยเป็นลายดอกไม้รูปทรงต่างวางเรียงต่อเนื่องกันคล้ายตาข่าย
หรือกูดั่นก้านแย่งคือลายที่มีก้านแย่งเข้าหาดอกในหลายทิศทางซึ่งนำลายมาประดับตามพื้นเพดานโบสถ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน